ผู้ชมนะคะ อาหารสุขภาพที่เราจะแนะนำที่ยังเป็นเทรนด์อยู่ในปีนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง
นุ้ยสสมุนไพรก็ยังคงฮิตอยู่เหมือนเดิม ในหมวดของสมุนไพรนุ้ยก็ฮิตเหมือนกัน ใช่ไหม ถูกต้อง อืมอุ้ยนุ้ยชอบมานานแล้วนะสมุนไพรเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยคุณผู้ชมขาจะบอกเลยว่าเราอะโชคดีมากเลยนะที่เราเนี่ยมีสมุนไพรคือเป็นประเทศที่ มีสมุนไพรว่า ง่ายๆนะคะ โอ้ อืม
ขิงขาตะไคร้ใบยอ เยอะแยะมากมาย

สมุนไพรก็คือยังฮิตอยู่ในการบรรเทาอาการต่าง

แล้วก็มีนี่เลยขนุน ขนุน

มันจะหมายความว่าเหมือนกับเป็นเป็นอาอาหารที่ หนึ่งอย่างเนี่ยจะได้ประโยชน์เยอะมาก
ก็เขาประโยชน์เยอะไงนุ้ยคือว่ามีกลิ่นแรงแต่ว่าสรรพคุณเขาเยอะ

คือเธอจะกิน สิบสี่ ชิ้นมันก็เยอะไปสำหรับขนุนมันแน่นนะ
แต่ขนุนห้ามเอาไปผ่านหน้าหมิงชะลิสานะ

คือนุ้ยเคยเอาขนุนเนี้ยแล้วไปผ่านหน้านางอย่างเงี้ย

แต่ขนุนเนี่ยเขาบอกว่าสรรพคุณเนี่ยเยอะจริง

ขนุนต้องทานให้พอดีสรรพคุณเยอะเข้าใจ
แล้วต่อไปที่กำลังฮิตมากก็คือการทานดอกไม้

ทานดอกไม้ไปเลยค่ะที่ร้านเรือนมะลิกา

ดอกเยอะมากเลยนะคะพี่และที่สำคัญเราปลูกเองด้วยนะคะ

โอเคพูดถึงอ๋อแต่แต่

แล้วก็มีการกินแมลงนี่ก็ยังเป็นเทรนด์ที่แรงอย่างต่อเนื่อง

ลงก็นี่ไงตรงรถเข็นไงที่ที่เขาฉีดเอ่อ

แมลงเนี่ยก็คือก็ต้องเลือกชนิดแมลงด้วยนะคะ

ใช่แล้วก็ต้องตัดเด็ดขาออกด้วย

เพราะบางทีมันจะบาดคอ เออ ใช่

เราเนี่ย โอเค อุ้ยเยอะแยะไง แล้วก็ธัญพืชก็มาแรงเหมือนกัน ธัญพืชคืออะไรบ้างอะนุ้ย

นี่ไง เออใช่สับปะรดอันนี้คือขนุนหรือเปล่าอะ อ๋อนี่นี่คือขนุนอบแห้งคุณผู้ชม อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้คือขนุนอบแห้งอ๋อ ใช่ทานทาน
พวกอบแห้งแล้วนี่ก็คือเผือกอบแห้งเป็นไงพี่ เป็นไงพี่อันนี้ ไปรักษารากฟันก่อน
อบแห้งมากด้วย เกี่ยวขบเคี้ยวสิ มันเป็นขนมขบเคี้ยวที่มีประโยชน์ไง
คือถ้าพี่ไปกิน ถ้าพี่ไปกินของที่มันทอดอะมันก็จะได้น้ำมันไง แต่อันเนี้ยเป็นแนวอบแห้ง อ่าอันนี้คือเอา
เหม็นเขียวเพราะว่าเขามีปรุงกลิ่นมาแล้วเรียบร้อยมันจะแบบว่าหอมๆ
เหมือนพริกไทยเล็กโชยมาก็แบบรวบพราบเข้าไป
คือนุ้ยเอาไปเป็นขนมให้ลูกกิน

ใช่ไง คือถ้าเขาอยากจะกิน snack เนี่ย

อ่าอุ้ยเป็นครอบครัว คุณภาพ อะ ไม่หวานมาก

พี่ก็ตำมะยมแล้วพี่ก็ทานก๊อบแป๊บของพี่ไง
แต่ว่าเนี่ยจะต้องเริ่มทานแล้วล่ะนะ

เขาบอกว่าเทรนด์การออกกำลังกายในปีนี้เนี่ย
ก็คือว่าเป็นเทรนด์การออกกำลังกายโดยท่าเลียนแบบสัตว์
ใช่ก่อนถ้าเรียนแบบสัตว์คือเอาสัตว์มามาเป็นเวทเลยแหละ
เออโอเคอะมาดูกันมีอะไรบ้าง

บ้านนุ้ยเหรอตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงเพราะว่ามีลูกเล็ก

ถ้ามีน้องหมาแมวเนี่ยก็สามารถนำมาเป็นเป็นเวทเทรน

ดูดิ แล้วถ้ามันกระดุกกระดิกอะ

ไม่ใช่ว่าเออเอาลาบาดอร์อะไรมายกเลยนะ

แต่อันนี้เขาอย่างลูกนุ้ยอย่างนี้เจ็ดโล
แต่หมาก็ยก โอ้โหไม่ไหว เออได้

ก็เจ้าฮูเลนี่ก็ได้ออกกำลังกายแล้วนะ ใช่

คือนำสัตว์เลี้ยงมาเป็นแทนดัมเบล

มาเลยเรียนแบบท่าสัตว์

เฮ้ยที่สามารถออกกำลังกายเออ นุ้ย

หนูก็ไม่ต้องลงไปลึกขนาดนั้นหนูก็ลงตื้น
ลงแบบ ใช่ ให้ให้พอให้พอแบบได้

ก็คือแบบกระโดดกระโดดท่ากระต่าย

ท็อปมาเจ็ดปีแล้วเพราะว่าปากจะ ไม่ไหวอะ

เอามาถ้างูงูเลื้อยบ้าง

ลิงจ๋อ ลิงเอฟไงเออสนิกิ้งเอ

ม้า ม้าเดินอย่างนี้เหรอ? ท่าทางเดินของม้า

เรียนแบบท่าเดินก็สามารถที่จะเป็นท่าที่ออกกำลังกาย

พี่ว่าเท่าที่ดูมาทั้งหมดเนี่ยนะน่าจะกระชับต้นขา

แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะ

ก็ต้องเลือกรับประทานอาหารด้วย

เราทำนะแต่ว่าพูดสิบครั้งเราทำสองครั้ง

ให้รางวัลกับตัวเองสักนิดนึงปีใหม่แล้ว

ทำขึ้นช่อเร็วคุณผู้ชมมาขึ้นช่อกันอยู่ที่บ้าน

อย่างปั๊มโปเตโต้ปุ๊บ หนึ่งสองสาม

อันนี้ขึ้นช่อตรง นี่ช่อตรง อันนี้ช่อควายถ้าชอบมาก

ฉันขึ้นคนเดียวก็ได้

ห้านาทีเป็นเราสองคนแน่นอน คุณผู้ชมต้องคอยติดตามนะ

ก็ไม่ใช่เราสองคน แต่วันนี้

ศูนย์คุณผู้ชม ฟังตรง โอเคสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนเนาะ